ส่วนความเคลื่อนไหวในฝั่งของหมวดจรูนวิมูลนะครับ
ซึ่งเป็นคู่กรณีคู่คดีกับครูปรีชานะครับ
วันนี้ก็ไปสองศาลเลยคุณเห็นมาสอน

ก็คือแยกไปสารหนึ่งก็คือทนายตั้ม
ไปที่สารแพ่งที่กาญจนบุรี
ที่มีคดีถูกฟ้องอายัดเงินอยู่

เริ่มต้นกระบวนการพิจารณาคดีไปนัดหนึ่งแล้วนะครับ

อันนี้หมวดจรูนก็ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

คดีนี้นายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ที่มาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับหมวดจรูน
วันนี้ไปที่สารแพ่งกาญจนบุรีนะครับ
ไปยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติม
ยื่นทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสิบห้าอันดับนะครับ
โดยแบ่งเป็นพยานบุคคลนะฮะ
แล้วก็เรื่องของพยานเอกสาร

พยานวัตถุพยานเอกสารอีกห้าอันดับ
เป็นการเพิ่มจากครั้งที่ผ่านมานะครับ
นายตั้มบอกว่าก็เพื่อที่จะได้เป็นหลักฐาน
ในการพิจารณาคดีเพิ่มเติมในชั้นศาลนะครับ
เพราะว่ามันมีคดีอาญาที่ครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ถูกหมายจับถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่ครูปีชา ยืนยันว่ายังให้การปฏิเสธนะครับ
ทนายตั้มบอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของครูปรีชาเอง
โดยทางฝ่ายของหมวดจรูนเนี่ยพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้นะ
หากครูปรีชายอมรับสารภาพ
แต่เรื่องของคดีก็ว่ากันไปในเรื่องของคดีนะครับ
เพราะคดีนี้ถือว่าเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วและเป็นคดีอาญาด้วย

แต่ทนายตั้มก็บอกว่าถ้าครูปรีชายอมรับสารภาพ
มันก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวครูปรีชาเอง
ห้าอันดับนะครับเป็นพยานบุคคลเนี่ยสิบอันดับแล้วก็พยานวัตถุพยานเอกสารเพิ่มอีกห้านี่คือไปยื่นเพิ่มจากคราวที่แล้วนะครับพยานบุคคลเนี่ยเราก็อ้างเจ้าที่กองปราบนะครับมาเป็นพยานสี่ปากแล้วก็
ก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์นะครับอีกหนึ่งปากแล้วก็
เป็นพยานบุคคลทั่วไปอีกที่เหลือนะครับ
แล้วก็พยานพวกหลักฐานทางสำนวน
นะครับเราก็ขอยื่นไปในวันนี้ด้วย
ไปสักการะสารหลักเมืองนะฮะ
หมวดจรูนเนี่ยก็บอกว่า

ตนเคยรับในชั้นไกลเกลี่ย

ตนไม่เคยพูดแบบนั้นแน่นอน

เปิดเผยออกมาล่าสุด
ว่าเจ๊เสียม

ภรรยาของหมวดจรูนไปบอกกับครูปรีชาว่า

เก็บลอตเตอรี่ได้นะไม่ได้ซื้อ

ไม่เคยนะฮะไม่เคยพูดแบบนั้นนะครับ

ที่ได้ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
วันนี้มีอีกท่านหนึ่งที่เดินทางมากับหมวดจรูนแล้วก็ภรรยา

นี่คือเจ๊รัฐนะฮะหรือว่านางสุรัตน์เสน่หา

ถูกพาดพิงว่าเป็นคน

ภรรยาของหมวดจรูนบอกว่า

คุณผู้ชมจำเสียงคลิปล่าสุดได้ไหมคะ

ใช่ แล้วเจ๊เซียมบอกว่าเนี่ยก็
เจ๊รัฐนี่แหละรัฐกับปุ๋ม

เจ๊รัฐก็เลยไปเหมือนกับว่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้พูดแบบนั้น
รัฐเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองกาลไว้แล้ว
บอกว่าไม่เคยพูดไม่เคยไม่เคยให้ข้อมูลกับเจ๊เสียมแบบนั้นเลยนะฮะ
โดยบอกว่าตนเป็นเพื่อนที่รู้จักกับนางลาวัลภรรยาหมวดจรูนกับเจ๊เสียมานานนะครับ
ส่วนภรรยาของหมวดจรูนก็บอกว่าตนก็รู้จักกับนางเสียมจริง
เป็นเพื่อนมาหลายสิบปีแล้วเนื่องจากเป็นภรรยาตำรวจสพบพลอยเหมือนกัน
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ๊เสียมจึงให้ร้ายตนแบบนั้น
ทั้งที่ความจริงก็แค่โทรไปเล่าให้ฟังว่าสามีของตนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเอง
เข้าใจว่าทำไมเจ๊เสียมไปพูดกับครูปรีชาแบบนั้น
หลังเกิดเรื่องพยายามโทรหาเจ๊เสียมเพื่อสอบถามความจริงแต่ไม่สามารถติดต่อได้เลย
ส่วนเจ๊รัฐวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
มาบอกเหมือนกันแหละสามสี่วันว่าเขาว่ามึงจะไปเป็นอาจารย์ให้เป็นพยานให้อาจารย์ปีชาก็งงไปเกี่ยวอะไรล่ะก็ก็บอกเขาว่าไงใช่ป่ะล่ะว่าที่ข้างนี้ เก็บกล้วยได้อะไรเงี้ยก็งงไม่เคยพูดไม่เคยโทรหาเลย เบอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่เคยติดต่อเคยเจอเคยเจอ อ่า ค่ะ
ส่วนเจ๊ปุ๋มที่ถูกพาดพิงอีกคนนึงนี่ก็ไปที่สพบพลอยแล้ว
ใช่ค่ะก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเหมือนกัน
บอกว่าไม่เคยบอกอะไรเจ๊เสียมแบบนั้นเลย